คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแวมไพร์เมืองไทย
บอกเลยว่าสาวเห็นแล้วร้องกรี๊ดออกมาเลย

ตามกันค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ ลอลอลอลอลอลอลอลอแล้วไม่เคยรอใครคนหล่อแซมคนหล่อคนหล่อแซมคนหล่อ หล่ออมตะหล่อค้าไม่ตายหล่อแบบแวมไพร์เมืองไทยนี่เลยจ้า
จะหกสิบแล้วแต่สาวๆรุ่นไหนก็ยัง
พร้อมใจกันเรียกพี่แซม ดูเอาเถอะจ้า
เก้งกวางบางชะนีทั้งหลาย
เบาหน้าฟ้าประธานสถานใจขนาดนี้
กร้าวใจจนอยากจะยื่นคอให้ดูด
เลือก หนูจะอยู่นิ่งๆ ไม่หือไม่อือ
เพราะงานนี้พี่แซมคือดื่ม

ก็ Me too me too เธอเป็นไงฉันเป็นด้วยในใจมีเธอ มีเธอ every time.
เอ็นดูลีลาเขานะคะ

ที่แท้ก็เป็นแวมพายในโหมดมุ้งมิ้ง
มาแบบนี้ไม่ยื่นคอให้กัด
แต่ขอยืนทั้งตัวให้ฟัดเลยได้ป่ะ

เต็ง

หรือว่าก้อยก้อยลาบเลือด